ที่จะให้ชาวชุมชนและก็ประชาชนคนไทยทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างแท้จริงนั้น
ให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาตามนโยบายของรัฐบาล

ซึ่งมุ่งเน้นการนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล
เข้าไปส่งเสริมการทำงานของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ร่วมกับกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว
ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงสนับสนุนการจัดทำโครงการ
ร่วมบ่มเพาะวิสาหกิจชุมชนดิจิทัล
ที่ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาสตรีและครอบครัวภาคเหนือ จังหวัดลำปาง

ถือว่าเป็นต้นแบบในการส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนที่สนใจ
ภาครัฐและเอกชนรวมไปถึงประชาชนทั่วไป

ไปพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน
และสตรีที่ได้รับการส่งเสริมอาชีพ

เป็นเครื่องมือในการพัฒนาการตลาดออนไลน์

ก็เห็นว่าอ๋ออินเตอร์เน็ตชุมชนเนี่ย

ทั้งระดับอำเภอและก็ตำบล
ผู้ประกอบการที่อยู่ในชุมชน
ที่ทางกรมพัฒนาสตรีและครอบครัวเนี่ย

ให้มีอาชีพให้ผลิตสินค้าละ

ก็เลยเห็นว่าเอาล่ะสตาร์ทอัพระดับชุมชน

ทางด้านนายเลิศปัญญาบุรณบัณฑิตอธิบดี
กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว
ได้บอกว่าภายในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้

และสามารถนำกลับไปพัฒนาต่อยอด
ในพื้นที่สู่สังคมความเข้มแข็ง

ในในศูนย์อินเทอร์เน็ตชุมชนนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อเปิดตลาดโลกออนไลน

จากรายได้ที่เคยได้นิดเดียวนะครับ

ปรากฏว่าตอนนี้เราขายไปทั่วประเทศแล้ว

นี่คือผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ

ทำให้ข้าวที่ครอบครัวเขาปลูกขึ้น
สามารถเข้าถึงลูกค้าได้มากมาย บางทีผมไปออกบูธห้าวันยังไม่ได้หมื่นเลยครับ อันนี้ผมไม่ต้องไปไหน ผมเกี่ยวข้าวอยู่โทรศัพท์สั่นติ้งติ้งมาดูพิมพ์พิมพ์เสร็จใส่กระเป๋า นั่นไง ได้ตังค์สักครู่นะครับ พอได้ตังค์ปุ๊บก็เกี่ยวข้าวต่อ โอนมา อ๋อโอเครับก็พิมพ์ตาม คือเราเกี่ยวข้าว
จากพลังของคอนเทนต์และรูปภาพ
ที่เราได้จากการอบรมในครั้งนี้

เกิดการสร้างงานสร้างรายได้

เชื่อมโยงองค์ความรู้แขนงต่าง
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชนและสังคม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน